อีกครั้งของยุวชนชายทีมชาติไทย
ทำให้ถูกจับตาจากแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยว่าจะทำผลงานได้ดีแค่ไหน
หลังจากไทยไม่ได้เข้าร่วมการแข่งขันครั้งก่อนเมื่อปี สองพันสิบ
สำหรับการแข่งขันรายการนี้จัดขึ้นมาแล้ว สิบ ครั้ง
ดีที่สุดคืออันดับห้าโดยปีนี้เมียนมารับหน้าที่เป็นเจ้าภาพ
แข่งขันวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม ถึง ห้า เมษายน
ภายใต้การคุมทีมของผู้ฝึกสอนหนุ่มหน้าใหม่ไฟแรง

ที่จะสร้างทีมชุดนี้ลดน้อยลงไป
ด้วยลีลาและท่าทางที่คอยกระตุ้นนักกีฬาอย่างดุดัน
เปรียบดังอันโตนิโอคอนเต้แห่งวงการลูกยาง
ตั้งเป้าหมายเอาไว้ต้องติดหนึ่งในสี่รายการนี้
เหนือกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา
ที่บาเลนกลางปีนี้ทันที
แต่เข้ามาคุมทีมเด็กชุดนี้ก็มีความ
อย่างแรกนะครับคือเป้าหมายที่ผมตั้งไว้คือ
อย่างน้อยต้องเข้าเข้ารอบสี่ทีมสุดท้าย

แต่ว่าถ้าทำแล้วผมพยายามทำให้เต็มที่ครับ
คือณตอนนี้ก็คือว่าในทางผู้ใหญ่ก็อยากจะว่า
หมายอยากให้มีโค้ชวัยรุ่นเข้ามาทำทีมเด็ก
เพื่อพัฒนาเพื่อต่อยอดให้ใช้เวลาได้นานมากที่สุด
นะครับเพราะว่าตอนนี้คือเราก็มีความอยากรู้
อยากทำอะไรสิ่งใหม่ๆเพื่อทีมครับ
ขุมกำลังที่เตรียมพร้อมไปลุยศึกครั้งนี้
ส่วนใหญ่เพิ่งก้าวขึ้นมาติดทีมชาติเป็นครั้งแรก
มีเพียงวัชเรศตาดีตำแหน่งหัวเสา
กับนรงฤทธิ์จันทสิงห์ตัวรับอิสระ

ในการแข่งขันวอเล็กบอลชายรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปี
ชิงแชมป์เอเชียเมื่อปีที่แล้ว
จุดเด่นของทีมนี้อยู่ที่บอลลุก
ส่วนจุดที่ต้องรีบปรับแก้ก็คือเรื่องบอลรับ
ส่วนสูงของนักกีฬาเนี่ย ถ้าเฉลี่ยในประมาณ
ร้อยเก้าสิบ ร้อยเก้าสิบ เพราะว่า ต่ำสุดนี่ก็ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบหก แปดสิบเจ็ด แล้วครับไม่ไม่นับริโบริโบโลนะครับ
ปีที่แล้วเนี่ยเราไม่ได้เข้าแข่งขัน มันก็ถามว่ามันมีข้อดีและข้อเสียไหมก็ผมว่าเป็นข้อดีนะครับ เพราะว่านักกีฬาเนี่ยจะไม่มีความกดดันในการแข่งขัน

ทำให้นักกีฬามีความกระหายอยากเล่น

ผมก็คิดว่านักกีฬาน่าจะมีความอยากเล่นแล้ว
มีไร้ความกดดันมากกว่ากดดันนะครับ
คู่แข่งของนักตบลูกยางอยู่สิบเก้าปีชายในรอบแบ่งกลุ่ม

รวมกับญี่ปุ่นศรีลังกาและอุสเบกิสถาน
ลูกผู้ชายอกสามศอกก็ต้องการกำลังใจเช่นกัน

ผ่านทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง

ธนรัฐ เฟื่องฤทัยกุลข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน